คุณผู้ชมเป็นเรื่องสำคัญของประเทศปิดฉากไปเมื่อวานนี้แล้ว
คุณผู้ชมนะฮะก็ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อย
เราก็มีการมอบฉลอมให้กับผู้นำของสหรัฐ
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยครับ
ซึ่งเป็นภูมิปัญญาไทยในการใช้การขนส่งสินค้าบรรจุข้าวของเครื่องใช้ในยามเดินทาง
และใส่ของขวัญสำหรับมอบให้แก่ญาติมิตร
ในวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะส่งมอบฉลอมใบนี้
ให้เป็นของขวัญและสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งยืดหยุ่น
และความต่อเนื่องของความร่วมมือของพวกเราให้แก่สหรัฐอเมริกา
แล้วหลังจากนั้นท่านก็ขึ้นไปบนเวทีก็ไปมอบฉลอม

ก็ส่งมอบให้กับทางด้านของทางด้านของนางคาเมล่าแฮริส
ท่านเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งมาเป็นตัวแทนของทางด้านของโจไบเดน
แล้วก็รับไปเพราะว่าเดี๋ยวสหรัฐจะเป็นเจ้าภาพ
เหมือนมีแบบลักษณะคงจะถามอะนะคะว่าแบบเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรยังไง
คือพอผู้นำต่างเขาได้รู้ความหมายเขาบอกโอ้โหมันลึกซึ้งจังเลย
คิดได้ยังไงถึงเอาชะลอมีความแบบนัยยะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรกัน
และคิดดูต้องต่างชาติถือฉลอมขึ้นเครื่องบินกลับบ้านไป
มันน่ารักดีนะท่านนายกชี้เลยข้างในมีอะไรบ้างยังไง
ส่วนการประชุมในครั้งนี้ที่ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนี้
เขาจะรวมกันทั้งเรื่องของชีวภาพนะฮะเศรษฐกิจหมุนเวียน

เป็นการทำเศรษฐกิจเพื่อดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
ก็เจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
แล้วก็มีผลกระทบกับพวกเราทุกคนเหมือนกันนะฮะ

แล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะลงทุนยุคใหม่ในอนาคต
แล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดสิบเก้ากันด้วย

เขาจะมีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน
ปีนี้ไม่มีไม่มีทั้งการทำเสื้อให้กับผู้นำ

แล้วก็บางประเทศบางชาติพอประชุมเสร็จปุ๊บ

ว่าผู้นำทุกชาติจะมีภาพมายืนจับ
สามัคคีกันไหมเอาพูดภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายสามัคคีชุมนุม
ตอนแรกเนี่ยมาคอนเฟิร์มผมว่าเดี๋ยวเก้าโมงจะมีแต่สักพักหนึ่งก็อ๋อ
มีท่านประธานาธิบดีของอินโดนีเซียท่านกลับไปก่อน
ท่านนายกรัฐมนตรีของแคนาดาเขาก็กลับไปแล้ว
ก็เลยไม่ได้มีการถ่ายภาพกันก็ถือว่าก็เป็นการจบการประชุมไปเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าการประชุมครั้งนี้นะฮะแขกต่างชาติทั้งผู้นำคณะผู้นำรวมทั้งสื่อต่างชาติ
เดินทางมาเมืองไทยประมาณ ห้าพัน คน แล้วก็เอาเม็ดเงินเข้ามาใช้จ่ายในเมืองไทยด้วย
ใช่นี่คุณต้องเล่าได้ดีที่สุดเพราะคุณไปอยู่ นะครับ
ก็ไปอยู่แล้วก็ทำมาครึ่งเดือนกว่าจะเสร็จไปเมื่อวานนี้
อันนี้ชื่นชมนะ ชื่นชมแล้วก็ทีมงานช่างภาพทุกคนครับ
ก็ต้องบอกว่าไปเก็บภาพบรรยากาศมาออก ข่าวให้คุณผู้ชมได้ดูกัน อืม ใช่ครับ